จับตาเตือนภัยวันนี้พาคุณผู้ชมมาสัมผัสอากาศหนาวลมเย็น
ดินแดนเหนือสุดของประเทศไทยที่นี่ครับจังหวัดเชียงราย
ตลอดช่วงวันหยุดยาวที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้
ที่นี่ก็เนืองแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
ที่เดินทางมาสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นที่มาเยือนเมืองไทยของเราตั้งแต่ปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับและคาดการณ์ว่าจะเย็นแบบนี้ต่อเนื่องไปจนถึง
สุดสัปดาห์นี้เลยนะครับ นอกจากความสวยงามแล้วที่นี่เนี่ยนะครับยังมีกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างๆ มากมาย โดยเฉพาะวันนี้เองครับ
ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่สิงห์ปาร์คแห่งนี้
เขามีกิจกรรมที่ให้คู่รักเนี่ยนะครับมาจดทะเบียนกันในช่วงเช้าถึง ยี่สิบสอง คู่
และที่สำคัญครับคู่รักทั้ง ยี่สิบสอง คู่ก็สามารถที่จะขึ้นไปบนบอลลูน
เพื่อที่จะชมความสวยงามของท้องฟ้าเหนือเมืองเชียงรายแห่งนี้นะครับ
กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าบอลลูนเลิฟครับ
ในช่วงค่ำครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมไฮไลท์เลยทีเดียว
ที่นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ
สามารถที่จะมาชมกันได้นะครับกับการแข่งขันบอลลูนานาชาติ
รวมไปถึงชมการแสดงแสงสีเสียงที่จะมีขึ้นตั้งแต่วันนี้
ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ครับ
คุณผู้ชมครับต่อเนื่องมาจากตอนเช้านะครับ
ขณะนี้เองด้านหลังของผมครับมีการจัดกิจกรรมแข่งขันบอลลูนนานาชาตินะครับ
รวมไปถึงอีกสักครู่หนึ่งก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงกับบอลลูน
ที่มาร่วมจัดแสดงกว่า สามสิบสอง ลูก สามสิบสอง ชาติในวันนี้นะครับ
แน่นอนครับสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียว
สำหรับใครที่จะเดินทางมาที่ภาคเหนือแห่งนี้นะครับ
เพราะว่าช่วงกลางวันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
อุณหภูมินั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบ กว่าองศาเซลเซียส

ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
หลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้นจะลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
การว่าต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก องศาเซลเซียส
นั่นก็หมายความว่าอุณหภูมิระหว่างช่วงเช้ากับช่วงค่ำเนี่ยนะครับ
ค่อนข้างที่จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน
มีผลต่อสุขภาพร่างกายของประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวแน่นอนนะครับ
โดยปัจจัยหลักตอนนี้ที่ทำให้อากาศเย็นลง
เนื่องมาจากมวลอากาศเย็นที่แผลลงมาเมืองไทยของเรา

แต่ว่าในช่วงวันอาทิตย์ต่อเนื่องวันจันทร์ที่ผ่านมา

หลังจากนี้ก็จะค่อยอ่อนกำลังลงอย่างต่อเนื่อง
คาดการณ์ว่าจะออกจากเมืองไทยของเราหลังวันพุธเป็นต้นไป
นั่นก็หมายความว่าหลังวันพุธนั้นอุณหภูมิในหลายพื้นที่จะสูงขึ้นนะครับ
รวมไปถึงมีหมอกเกิดขึ้นในตอนเช้า
แต่ว่าชาวเหนือครับช่วงเช้ากับช่วงค่ำยังคงได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นอยู่
เพราะว่ายังคงมีกระแสลมจากที่ตะวันตกครับ
ที่คอยหอบเอาความหนาวเย็นจากเทือกเขาฮิมาลัยมาหล่อเลี้ยงในบริเวณดังกล่าวนะครับ
จากชาวเหนือต้องระวังรักษาสุขภาพแล้วนะครับ
ตอนนี้ชาวใต้ยังอยู่ในห่วงที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ
ระวังเรื่องของฝนตกชุกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่าง

ชาวเรือยังคงต้องเฝ้าติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการ
รวมไปถึงเรือเล็กยังคงต้องงดออกจากฝั่งต่อเนื่องไป
จนถึงวันพรุ่งนี้หลังจากนั้นคาดการณ์ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นนะครับ
ยังไงค่ำคืนนี้ขอให้มีความสุขกับวันวาเลนไทยครับ
ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ